บางคนแบบช่วงนี้ติดง่ายก็จริงแต่มันหายเร็ว

แต่อย่าชะล่าใจเพราะโอมิครอนเนี่ย
ถึงแม้หายแล้วแต่ว่าร่างกายของคุณจะไม่เหมือนเดิม

ถูกต้องอ่อนแรงเคยออกกำลังกายได้อาจจะออกไม่ได้
เคยจำได้ดีอาจจะจำได้ลดลง

แต่ล่าสุดมีคนในวงการบันเทิงติดโควิดมา
เพิ่มอีกหนึ่งคนคือคุณบอยปกรณ์ครับ
ขอแจ้งเลยขออนุญาตแจ้งให้ทุกท่านที่เกี่ยวข้อง

บอกว่าผลก็เป็นบวกผมติดโควิดนะครับ

คล้ายกับมีไข้อ่อนตอนกลางดึกเมื่อคืนที่กลับบ้านไป
ก็เลยไปตรวจปรากฏว่าผลเป็นบวก
และกำลังเข้าสู่กระบวนการรักษาตามขั้นตอนต่อไป

รับทราบคนที่เจอผมในช่วงที่ผ่านมา

อาจจะต้องมีผลกระทบไปแล้วคงต้องยกเลิกนะฮะ
แล้วยังไงจะรีบติดต่อส่วนตัวไปนะครับ
จากนั้นคนในวงการบันเทิงก็มาให้กำลังใจ
เป็นการต้อนรับวาเลนไทยเลยติดโควิดกันไปนะครับ
ทีนี้มีข้อมูลจากอาจารย์หมอจากสิริราช
ท่านรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจรกุล
ท่านเป็นหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบทางเดินหายใจและวรรณโรค

ท่านไปเจอผู้ป่วยสี่รายติดโควิด
ก็คือตรวจพบว่าเป็นโอมิครอน
บอกว่าแม้คุณจะหายป่วยแล้วแต่ว่าร่างกายคุณจะไม่เหมือนเดิม

มีเคสหนึ่งชายวัยชะกันเลยเป็นผู้พิทักษันติราชเลย
แข็งแรงดีร่างกายบึกบึนกำยำแล้วเขาออกกำลังกายบ่อยมาก
เขาป่วยเป็นโควิดหายป่วยไปประมาณหนึ่งเดือน
รู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลียแล้วไม่สามารถที่จะออกกำลังกายหนักได้เหมือนเดิม

อีกหนึ่งเคสเป็นผู้หญิงสูงอายุหนึ่งคน
หายแล้วประมาณครึ่งเดือนแต่ปรากฏว่าเฮ้ยเหนื่อยง่าย
สมองรับรู้ได้ลดน้อยลง
ฉะนั้นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น
มันจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อป้องกันไม่ให้คุณกลับไปติดเชื้อได้อีก
แม้จะติดแล้วจะหายแล้วไม่มีอาการก็ตามเหลืออาการน้อย
แต่สุดท้ายร่างกายของคุณจะไม่เหมือนเดิมจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกต่อไป
อันนี้ก็ระวังไว้กับเรื่องของโควิด
มันยังคงอยู่กับเราและยังคงเป็นการระบาดที่เยอะอยู่ในช่วงนี้

มีอาการไออยู่บ้างเรื้อรังนะครับ
จะมีการคันคอเป็นระยะแล้วก็จะอายออกมา
และที่สำคัญเรื่องความจำเนี่ยผมว่าจริง
บางทีเราคิดอยู่ว่าเราจะทำอันนี้
แล้วมันลืมมันลืมต้องกลับไปคิดใหม่ว่า
เราทำอะไรซึ่งเมื่อก่อนไม่ได้เป็นขนาดนี้

จำผิดแล้วเหรอฮะ